เรื่องวุ่นวายที่กระบี่คุณผู้ชมจู่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปยืน
แบบไม่พูดจากับใครยืนก้มหน้าอยู่กลางสี่แยก
กลางถนนชาวบ้านเห็นก็ไปยืนทำไม
เรียกก็ไม่ยอมตอบพูดด้วยก็ไม่ยอมพูดให้กลับเข้ามาก็ไม่ยอมกลับ
ไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อยว่ายืนทำไมนะครับ
เนี่ยยืนนิ่งแบบนี้ก็งงกันไปตาม
จริงนะ เออเหมือนยืนประท้วง
ประชดใครเอามือสองมือกุมอยู่ที่หน้าท้อง
ก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำยืนขวางรถเขาก็ไปไม่ได้
สอบถามชาวบ้านก็บอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้
ยืนอยู่เป็นชั่วโมงแล้วไม่ยอมพูดกับใครไม่ยอมขยับตัวเลย
ยืนท่านี้ท่าเดียวนิ่งแบบนี้แหละครับ
หลายคนจากที่เห็นพยายามเข้าไปคุย
พยายามจะเอาไปหลบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเธอก็ไม่ยอมพูดด้วย
สุดท้ายต้องออกแรงกันดึงกันเข้าข้างทางแบบนี้ครับ
แต่มือยังคงกลุ่มที่ท้องตลอดเวลา
คุณผู้ชมดูสิแรงเขาเยอะนะครับนะจนกระทั่ง
มีผู้หญิงชุดสีแดงเข้าไปสมทบแล้วบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนสติไม่ดี
เห็นอยู่แถวในซอยใกล้แถวนี้แหละ
ญาติญาติเคยบอกว่าเธอถูกทำคุณสัยใส่ตัว
ผู้หญิงเสื้อแดงนี้มาช่วยเพราะว่ามีอาการแปลก
เอามือกุมท้องตลอดเคยพาไปรักษาแล้วแต่ก็ไม่หาย
สุดท้ายกู้ภัยก็ต้องเอารถรถกู้ภัยมาส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ให้ญาติตามไปดูแลกันต่อไปนะครับ
ใครมีญาติญาติที่เป็นแบบนี้ก็อย่าปล่อยให้เขาออกมาแบบนี้แล้วกัน